ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษาสิบรุม๑
ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคนนั้นเสียชีวิตเลย
ตำรวจลงพื้นที่ไปไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

เหตุการณ์นี้ครับทำให้ทางด้านของนายวิชาหนูอุดมอายุยี่สิบปี
เป็นชาวพัทธลุงนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าพระนครเหนือถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิต
ในซอยวงสว่างสิบเอ็ดเขตบางซื่อตามร่างกายมีแผล
ที่ลำคอสองแผลเป็นแผลลึกหนึ่งแผลแล้วก็อีกแผลนั้นยาวเกือบสิบเซนติเมตร
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสอบถามเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยนะนิสัยเป็นเด็กดีนะเรียบร้อยไม่มีอริมาตามรุมทำร้ายเอาชีวิตแน่นอน
ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่น่าจะมีแบบนี้
และคาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่น่าจะใช่นักศึกษามหาวิทยาลัยเดียวกันเพราะว่า
กล้าก่อเหตุอย่างอุกอาจมาก
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้ตายก็ไปดื่มเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนสองคนที่ร้านชื่อว่าร้านสิบสี่เหรียญ
อันนี้เป็นภาพเราจำลองเหตุการณ์ให้ดูเป็นภาพกราฟิกนะครับ
ดื่มเหล้ากันไปยืนยันในในร้านเนี่ยในกลุ่มของผู้ตายเองไม่ได้มีเรื่องกับใครในร้านเลยนะ
จนกระทั่งดื่มเสร็จปุ๊บร้านปิดประมาณเที่ยงคืนก็แยกย้ายเดินเท้ากันกลับหอพักกลับที่พัก
แล้วก็คาดว่ากลุ่มของผู้ตายอาจจะมีการไปเดินสวนกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์มาสี่คัน
คันนี้มีคนซ้อนมารวมแล้วสักประมาณสิบคนได้
แล้วก็ก่อเหตุรุมทำร้ายกันเอาหมวกกันน็อกตีผู้ตายใช้มีดแทงที่คอจนสาหัสตอนนั้นยังไม่ตาย
แล้วก็มีการวิ่งหนีไปทางร้านอาหารตามสั่งชื่อว่าร้านเจ๊เพลแล้วก็ไปเสียชีวิตตรงนั้นครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปในซอยวงสว่างสิบเอ็ดครับ
จะโกรธแค้นอะไรอะ ถ้ามีเรื่องกันก็ไม่ไม่เห็นจะได้ยินอะไรนะเมื่อวานอะ
มีเรื่องในร้านเหล้าก็ไม่มีนะ มาดูเรื่องของทางคดีกันบ้างนะครับ
พลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบานสอง
การติดตามคดีโดยกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังสรุปปมสาเหตุการก่อเหตุไม่ได้
เพราะว่าเพื่อนของผู้ตายเองก็ยืนยันว่าไม่รู้จักใครเลยครับในกลุ่มที่เป็นผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ทางด้านของคนที่ไปทำร้ายผู้เสียชีวิตด้วยก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนด้วย
ส่วนสาเหตุอื่นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสถาบันตอนนี้นะไม่ได้นำให้น้ำหนักมาก
ประกอบกับช่วงดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่นักศึกษาจะไปดักทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนจะเป็นเรื่องของการทำร้ายผิดตัวหรือไม่นั้นยังไม่สามารถจะยืนยันได้
เบื้องต้นก็ทราบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเป็นกลุ่ม
คนร้ายผู้ก่อเหตุมาด้วยกันสามคน
คนที่ลงมือสามคนนี้นะลงมือก่อเหตุ
คู่กับการหาข้อมูลเชิงสืบสวน
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุดำเนินคดีให้ได้
และจากหลักฐานตอนนี้ที่ตำรวจมีก็คือ
พยานบุคคลที่บอกว่าผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์มา
มาก่อเหตุแทงเด็กปีหนึ่งจนเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ

หลังจากนั้นเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งตามออกมานะคะ
เพราะว่าตำรวจสงสัยว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถาบัน
เพราะไปพูดคุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตแล้ว
ว่าน้องคนนี้เป็นเด็กดีไม่มีเรื่องกับใคร
ต้องเป็นเรื่องของสถาบันแน่นะคะ
แล้วหลังจากนั้นมันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมานะคะ
ออกมาในโลกโซเชียลมีเดียเป็นคลิปกลุ่มรถจักรยานยนต์
เบิ้ลเครื่องบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นแล้วก็ตะโกนนะคะ
เนี่ยเป็นคลิปนี้ เดี๋ยวให้ดูกันก่อนนะ

แต่โดยเนื้อหาเหมือนเขาตะโกน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาชั้นปีที่๑

เป็นฝีมือของกลุ่มพวกเขาเอง
และมาจากสถาบันแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปฟังกันเองนะคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าเป็นสถาบันไหน

ไปหาเอานะคะในโซเชียลมีเดีย
เขาพูดคุยนะคะแล้วก็ตะโกนออกมาเนี่ยมันค่อนข้างชัดนะ
ทีนี้คลิปนี้ถูกแชร์ต่อโดยอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ
ของมหาวิทยาลัยในพื้นที่แล้วก็ระบุข้อความนะคะ
เป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เอาคลิปนี้มาแชร์ต่ออีกทีแล้วขึ้นข้อความว่า
รบกวนอาจารย์ทุกคนช่วยกันแชร์ไปครับ
จากวีรกรรมดังกล่าวของพวกคุณพวกคุณ
หมายถึงกลุ่มที่ถ่ายคลิปนี้นะเบิ้ลรถจักรยานยนต์
ทำให้เราสูญเสียนักเรียนไปหนึ่งชีวิต
ฝากทุกคนช่วยแชร์ด้วยถ้าเป็นเด็ก
จุดหมายถึงสถาบันที่เขาตะโกนออกไป
จริงผมจะบอกว่าสถาบันคุณตกต่ำมากแล้ว
ที่มาหาเรื่องเกี่ยวข้องกับพวกเรา
สถาบันเราไม่เคยประกาศศักดาข้างถนนอย่างพวกคุณ
แต่ถ้าเวียรกรรมไม่ใช่ของพวกคุณ
ผมขออภัยด้วยที่เข้าใจผิด
ถ้ามีกลุ่มวัยรุ่นเอาชื่อสถาบันจุดมาแอบอ้าง
พวกจุดเขาจะได้ออกมาช่วยกันล่า
อย่านิ่งครับวันนี้เป็นคราวเคราะห์ร้ายของน้องปีหนึ่ง
อย่ารอให้เกิดซ้ำอีกแล้วค่อยออกมาแสดงปฏิกิริยา
ลักษณะคือเป็นการ เรียกร้องให้คนในสถาบันเอง
สถาบันของตัวเองก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ออกมาช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปโดยเฉพาะฝั่งของอนาจ
สถาบันกลุ่มก่อเหตุตัวย่อคือออ่างก็เป็นเด็กพวกเด็กช่างแหละนะครับ
แต่ว่าขออนุญาตยังไม่เปิดเผยชื่อแล้วกัน นะฮะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคลิป